เรายังถกถึงเรื่องของสลากอลละเวงเมื่อกี้อยู่เลย ใช่
ตกลงแล้วการซื้อขายมันสำเร็จหรือยัง
แม้ว่าจะเป็นการตกลงซื้อขายแต่ยังไม่ได้จ่ายเงิน
มันถือว่าการซื้อขายสำเร็จหรือยัง
การลงชื่อสลักหลังสลากมันสมบูรณ์ครบถ้วนไหม
หรือว่ามันต้องลงข้อมูลอะไรอีก
นี่ต้องบอกให้คุณผู้ชมรอดูข่าวเที่ยงของเรา

แล้วก็พยานฝั่งคุณภัยมณี ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวมีคืบหน้าแน่นอน แล้วเดี๋ยวจะได้ติดตามกันด้วยนะคะ ครับอ่าฮะ
มาดูกรณีของคุณนุ๊กสุธิดา
ค่ะ ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องตลอดเลยกับบ้านเช่าเจ้าปัญหาหลังนี้
คุณผู้ชมเกิดเรื่องอีกแล้วเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีคนเข้าไปบุกขนของมาเลย
ขโมยของออกมาค่ะ ตัดสายอยู่บุกเข้าไปในบ้าน
ไปเอาของไปเอาเอกสารแล้วก็อาจจะเป็นของกลางที่ตำรวจเนี่ย
ยังต้องเก็บไว้อยู่ที่บ้านหลังนี้ เออทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงก่อน
เริ่มตั้งแต่ต้นปีก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะที่คุณนุ๊กเธอบอกว่าเธอซวยซ้ำซวยซ้อน
เพราะอะไรสิบสามมกราเนี่ยเธอช็อกอันนั้นรอบแรกนะ
เพราะว่าบ้านที่ให้เช่าหลังนี้จู่ๆเนี่ยมันกลายสภาพตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ไม่รู้กลายเป็นโรงงานย้อมถุงมือยางทางการแพทย์ ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
กรมอนามัยบุกเข้าไปจับผู้เช่าถึงที่บ้าน
คุณนุ๊กเองก็ไปแจ้งความ หลังจากนั้นก็เดินทางไปให้ข้อมูลกับปอสยืนยันนะ
ว่าตัวเธอเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ตอนนั้นคุณนุกไปตรวจดูสภาพบ้านนี่ยังมีรอยสารสีฟ้าที่เอามาย้อมถุงมือยางอยู่เลย
อันนี้รอบแรกหลังจากนั้นสิบห้ามกราคมค่ะคุณผู้ชม
มีคนมาขนของตอนทุ่มนึงคุณนุ๊กก็ต้องไปแจ้งความที่โรงพัก
ถัดมาอีกค่ะคุณผู้ชม สิบเก้า มกราคมก็ไปที่สอนอวังทองหลางอีกรอบนึง
นัดคุยกับคนเช่าแต่ตอนนั้นเนี่ยเจรจาคือคุยไม่เป็นผลเนี่ยนะคะ
สุดท้ายก็ต้องมีการลงบันทึกประจำวันแล้วพอเดือนต่อมาสิบห้ากุมภา
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรมเนี่ย
เข้ามาช่วยดูแลคดีให้กับคุณนุ๊กแทนทนายคนแรกเพราะว่าคุณนุ๊กอะ
เคยโพสต์ในไอจีไงว่าจู่ทนายคนแรกก็หายตัวไปแล้วแล้วก็มีการประกาศต่อหน้าสื่อด้วย
บอกว่าจะฟ้องกลับคนเช่าบ้าน คู่กรณีก็พร้อมจะรับผิดชอบทั้งหมด
แล้วผ่านทีนี้ก็ได้พาสื่อมวลชนไปดูสภาพบ้านที่ปิดตายเอาไว้เดือนกว่า
จนมาห้ามีนาคม ก็มาเกิดเรื่อง โจรบุกงัดบ้านล่าสุด โอ้โห ครับ
ตอนนั้นเนี่ยนะคุณนุ๊กเองเนี่ยต้องไปรอฟังรอผลตรวจมะเร็งไทรอยด์อยู่ที่โรงพยาบาล
ช่วงนี้เธอรอผลตรวจอยู่นะว่ามะเร็งมันฝ่อไปบ้างหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะแล้วก็เพื่อนบ้านโทรมาหาคุณนุ๊กเลย
แจ้งบอกว่าตอนหกโมงเช้าเนี่ยนะมีคนขับรถมาสามคันมาตัดโซ่หน้าบ้าน
แล้วก็เข้าไปขนของออกมาซึ่งจริงแล้วเนี่ยช่วงสิบเอ็ดโมงวันนั้นเนี่ยนะ
คุณนุ๊กนัดตำรวจแล้วจะไปเอาของกลางที่อายัดไว้
กลายเป็นว่า ของเนี่ยโดนขนไปก่อนเลย นะคะซึ่งมันก็จะมีทั้งซากถุงมือยาง เออครับ
เอกสารที่เกี่ยวข้องกับบ้านปั๊มน้ำสองอันข้าวของเครื่องใช้
ที่สำคัญค่ะรูปปั้นรัชกาลที่ห้าของคุณนุ๊กก็หายไปด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าคุณนุ๊กตั้งข้อสังเกตบอกว่าพวกถุงมือยางเอกสารที่เอาไปหมด
ของใช้ส่วนตัวส่วนใหญ่มันเป็นของผู้เช่ารายเก่า
หรือว่าผู้เช่ารายเก่าหรือเปล่าที่จะมาเอาของแบบนี้ไป
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นหลักฐานที่ตำรวจอายัดไว้
คุณมาเอาไปได้ยังไง อันนี้คุณนุ๊ก ก็ตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้นะ ใช่ ค่ะ
ใช่แล้วก็เนี่ยคุณนุ๊กเขาก็เลยบอกเจ้าหน้าที่ให้มาเก็บหลักฐานพวกรอยนิ้วมือต่างเนี่ยนะ
ให้รีบมาดูเลยแล้วนี่ที่คุณผู้ชมเห็นคือเธอไลฟ์เธอไลฟ์ระบายว่า
ทำไมชีวิตเธอต้องเจออะไรแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเนี่ยไปแจ้งความบ่อย
เธอก็เหมือนกับพูดบอกว่าเธอกลายเป็นมิสสอนอไปแล้วอะค่ะ
แล้วคุณนุ๊กบอกว่าที่บ้านมันมีอะไรแปลก
ตรงที่ว่าคนที่เข้ามาบุกรุกเหมือนรู้ว่าคัทเอาท์ของบ้านอยู่ตรงไหน
สับคัทเอาท์ไปเปิดไฟไปเปิดแอร์ได้เลย
น่าจะเป็นคนที่คุ้นเคยกับบ้านของเธอมาก่อน
ครับ ทีนี้เมื่อวานน่ะคุณนุ๊กก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าวันนั้นที่เธอไลฟ์เนี่ยไม่ได้พูดถึงชื่อคู่กรณีนะ
แต่มีผู้หญิงโทรเข้ามาอ้างว่าเป็นตัวแทนของฝ่ายผู้เช่า
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าฝั่งนั้นเขาไม่ได้ทำ
ตอนนี้กำลังหาเงินชดใช้ให้อยู่
ทีนี้คุณนุ๊กก็เลยมารู้ทีหลังว่าสี่โมงเย็นของวันนั้นเนี่ย
ฝั่งคู่กรณีเนี่ยเขามาแจ้งความกลับคุณนุ๊กนะ
ว่าคุณนุ๊กเนี่ยบุกรุกบ้านเช่าที่เขาเช่าอยู่
เอ้าตำรวจก็ได้แต่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้อะค่ะ
ตอนที่คุณนุ๊กเขาไลฟ์เธอไม่ได้พูดชื่ออะไรเลยนะ
ใช่ เธอแค่บอกว่าอ้าวทุกท่านคุณผู้ชมทุกท่านลองคิดเอาแล้วกันนะคะ ค่ะ
ใครมันจะมาเอาของเหล่านี้
เอกสารเหล่านี้มันเป็นของใครมันเกี่ยวข้องกับอะไร
ใครน่าจะเป็นคนมาเอาคุณนุ๊กพูดแค่ประมาณนี้
ใช่ค่ะแต่เนี่ยเห็นไหมมันกลายเป็นหลายเรื่องประดังประเด็
ทีนี้พอได้คุยกับทีมข่าวของเราแล้ว
ถามเรื่องคดีความอันนี้ก็ต้องปล่อยให้อยู่ในการดำเนินการของตำรวจนะ
แต่เรื่องสุขภาพเราก็ถามคุณนุ๊กเหมือนกัน
คุณนุ๊กบอกแบบนี้ผลตรวจเลือดล่าสุด
หมอบอกว่าก็เป็นที่น่าพอใจนะ
ยังมีเซลล์มะเร็งที่ต่อมน้ำเหลืองอยู่สามจุด
แต่ว่าสามจุดนั้นไม่ได้อันตรายมาก

ใช่ค่ะแล้วก็คุณหมอบอกว่าให้ผ่าตัดได้
แต่ว่าคุณนุ๊กบอกแบบนี้บอกขอเก็บตังค์เอาไว้ให้ลูกดีกว่า

เนี่ยค่ะก็โอ้ลูกทั้งสามคนเนี่ยนะคะ
ล่าสุดทางสามีคือคุณฮากิม
ก็เดินทางกลับมาจากมาเลเซียแล้วเหมือนกัน
แล้วก็ได้กักตัวตามมาตรการของรัฐ
เนี่ยนะคะเอาเดี๋ยวให้ให้ฟังเสียงสัมภาษณ์คุณนุกหน่อยละกันค่ะ

จะเป็นเขาบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงคนนึงนะคะ

อยากจะโทรมาบอกว่าไม่ได้เป็นคนเข้าบ้านนะอะไร

คือตอนนี้ตำรวจก็ได้แค่รับแจ้งความนะคะ
สุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่ายังไง
แต่เราก็มั่นใจในทีมสืบของวังทองหลังอยู่ระดับหนึ่งเลย
ผลตรวจล่าสุดก็เป็นที่น่ายินดีพอสมควรเลยค่ะ
ก็คือเขาเรียกอะไรคะค่ามะเร็งลง

คุณสามีกลับมาตั้งแต่วันไหนคะ

จำไม่ได้แล้วสองอาทิตย์แล้วมั้งคะอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้ค่ะ
ของนางตรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ว่าที่มาเลเซียก็ยังน่ากลัวอยู่
เอาเป็นว่าก็เป็นกำลังใจให้เธอนะคะ

ใช่ค่ะทั้งเรื่องสุขภาพด้วยสุขภาพกายสุขภาพใจ
คือขอให้เรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับบ้านเช่ามันจบลงสักทีนะ
นะรอรอทำตำรวจทำหน้าที่ต่อนะฮะ